คุณผู้ชมคะหลังจากที่เจอมรสุมชีวิตเยอะแยะมากมายพี่หญิงลีศรีจุมพลนะคะ
ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐของเรามีโอกาสได้เจอพี่หญิงลี
หลังจากที่มีเรื่องราวข่าวเฉาเรื่องรักเลิกกับแฟนหนุ่มนอกวงการอยู่ตลอดเลยนะคะ
ที่สำคัญมีปัญหาเรื่องของสุขภาพอยู่ตลอดเลยนะคุณ
โดยเธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะทำใจได้แล้วแถมกลับมารอบนี้คุณผู้ชมค่ะทางทีมข่าวของเราค่ะ
สังเกตเห็นว่าพี่หญิงลีช่วงนี้เนี่ยหน้าอกหน้าใจมันอึมมันอะไรผิดปกตินะ
กินอิ่มนอนหลับหรือเปล่าน้ำหนักขึ้นหรือเปล่า
ก็เลยคิดว่าแบบนะอาจจะไปพักผ่อนเพียงพอไง
หรือดื่มน้ำเยอะหรือนอนเยอะเออพอแล้วให้เขาตอบเองดีกว่านะคะ
แต่ดิฉันเชื่อนะว่ามันเป็นเรื่องของผู้หญิงที่อยากจะเสริมสร้างความมั่นใจอะไรแบบนี้
แต่ก็ดูมาแน่นนะมาแน่นนะ
เพราะปกติเนี่ยพี่หญิงลีเนี่ยเขาจะเป็นผู้หญิงที่รูปร่างเล็ก
ก็คือว่าไม่ใช่ว่าไม่มีเลยแต่อันนี้มันเกินเนื้อเกินตัวมาหน่อย อันนี้ดูใส่ชุดรัดรูปด้วยไง
แล้วดูแบบโอ้ยล้ำหน้านิดนึง ใช่แต่เห็นพี่หญิงลีแบบนี้นะใครจะไปเชื่อคุณผู้ชมเมื่อประมาณปีกว่าหรือสองปีนะ
พี่หญิงลีเคยป่วยหนักมากขาเนี่ยเล็กเท่ากับไอโฟนอะ
น่าจะเล็กกว่ามือดิฉันอีกอะ อ๋อเล็กมากๆค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยโอ้โหแข็งแรงฟิตเปรี้ยได้ขนาดนี้เนี่ย
แต่พี่หญิงลีเขาก็บอกว่าตอนนั้นกำลังใจดีมาจากครอบครั
คนรอบข้างรวมไปถึงบรรดาแฟนคลับด้วย
ตอนนี้ก็เดินหน้าทำธุรกิจทำรีสอร์ทของตัวเอง

ได้ฟังกันเมื่อไหร่เพราะว่าออกมาทีไรเนี่ยแต่ละเพลง